จบไปไหมดราม่าจบยัง จบแล้วนะคะอะมาต่ออีกหนึ่งดราม่าเลยดีกว่านะคะ กับครอบครัวสุขสันต์นะคะ ครอบครัวนี้เลยของคุณการ แล้วก็คุณเสกโลโซนะคะ มาตามมาจริง ๆ กับการทำแซนด์วิชนะคะเออที่ท้าแซนด์วิชค่ะ จบแล้วจบแล้ว
หิวเหรอ ท้าแซนวิชค่ะตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกที่ทั้งสองฝั่งบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าหลังปีใหม่มาเดี๋ยวขออัปเดตกันหน่อยละกันเดี๋ยวขอหลังปีใหม่ก่อนนะคะโดยล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐค่ะโทรไปสอบถามแซนวิชแต่ก็ไม่รับสายนะคะ
ขณะที่การค่ะเปิดอกแบบไม่กลัวโดนฟ้องเลยนะว่าเออรู้มาตลอดแหละว่าพ่อของลียองอะเป็นใคร พี่เสกเองก็ รู้นะ อืมฮะฮะเดี๋ยวนะก็คือจะบอกว่าน้องลีอองไม่ใช่ลูกพี่เสกนี่หรอ อ๋อเหรอ ใช่รู้มาตั้งแต่ทีแรก เออนะคะแต่แต่ตอนแรกออกมาเป็นบอกลูกพี่เสกก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ อะ อืมแล้ว ทำไมถึงพี่การถึงมาอะไรอย่างนี้กับแซนด์วิชเขาทะเลาะกันเหรอขวัญเลยยังไง ตอนแรกอะคือเหมือนแบบว่าพี่การนี้ฟังพี่แจ็คลีเล่านะอืมนะคะว่าเออเหมือนแบบว่าพักหลังๆเนี่ยแซนด์วิชอะเขาอ่า

แล้วว่าเราต้องตัดใจนะถ้าคือเราต้องสงสารพ่อที่แท้จริงของเขานะพ่อที่แท้จริงของเขาก็รักนะแล้วก็มีฐานะไม่ใช่ว่าแบบเลี้ยงไม่ได้มันไม่ใช่เลยที่จะเอาหลานเนี่ยมาผูกติดกับเสกทั้งทั้งที่ไม่ใช่ลูกไม่ให้เขาไปฟ้องก็ไปฟ้องนะเพราะว่าการก็อยากจะรู้เหมือนฟ้องกันก็จะฟ้องตรวจ ดี เอ็น เอ เหมือนกันที่คนมาบอกว่าการน่ะรังแกเด็กอะลองไปคิดดีๆ
พ่อเอ้ยไม่ใช่แม่กับตาเขาอะรังแกเด็กมากกว่า ค่ะพี่การค่ะยังบอกด้วยนะว่าวันที่ สิบ มกราคมนี้ค่ะพี่เสกจะย้ายมาอยู่ที่บ้านพี่การแล้วนะ เพื่อซ่อมบ้านหลังใหญ่หนึ่งเดือนค่ะ ก่อนให้พี่การและลูกๆเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเดิมเออ